แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะอากาศหนาวแบบนี้มันจะแห้งนะ
แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอากาศหนาว

เมื่อวานนี้สองสามีภรรยาฮะตอนแรกทำกับข้าวอยู่นะ
ด้านลืมปิดแก๊สไม่รู้ทำอีท่าไหนไฟไหม้บ้านกลับมาจากเลือกตั้งมอดแบบนี้อย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมมอดไปทั้งหลังเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สกลนคร
เทศบาลนครสกลนครกับเทศบาลตำบลธาตุนาเวงนำรถดับเพลิงไปสี่คันนะครับ
ควบคุมเพลิงลุกไหม้บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นนะ
บริเวณข้างโรงน้ำแข็งกรเดชชุมชนมะขามป้อม
เขตเทศบาลนครสกลนครนะโอ้โหเพลิงกำลังลุกไปถึงชั้น
เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นลมก็แรงอากาศก็หนาว
มันทำให้เพลิงนั้นโหมหนักขึ้นหนักขึ้น
ชาวบ้านเนี่ยนะฮะบอกว่าโอ้โหบ้านต้นเพลิงนะไหม้หมดเลย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณหนึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบ

ไปถามเจ้าของบ้านนะฮะอดีตทหารสังกัดแผนกเครื่องยิงเครื่องกลหนัก
กรมทหารราบที่สามชื่อว่าจ่าสิบเอกสุริยะสวัสดิผล
เขาบอกว่าโอ้โห ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเนี่ย
ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกอบจนะฮะ
จากนั้นกลับมาที่บ้านจริงด้านหลังบ้านเนี่ยเปิดเป็นหอพัก
สักพักมันเป็นควันอะไรพวยพุ่งขึ้นมานะฮะจากข้างบ้านของตัวเองที่ห้องครัว
ไฟมันลุกไหม้หม้อแปลงก็ระเบิดนะฮะลุกลามออกมา
ตอนนั้นภรรยากับลูกเนี่ยหนีออกจากบ้านไปแล้วทราบภายหลังว่าภรรยาเนี่ย
เตาแก๊สทำอาหารแล้วลืมปิด นะฮะตัวเองก็ออกไปเลือกตั้งนายกอบจ.
นะแต่ภรรยาไม่ได้บอกตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำกับข้าวไว้ลืมเอาไว้
ทำให้เพลิงไหม้สุดท้ายเดี๋ยวจะมีการสอบสวนอีกทีหนึ่งแต่ความเสียหายนี่มันก็บ้านทั้งหลังแล้วครับ
นะยังไม่สามารถที่จะประเมินได้เพราะว่าในบ้านก็มีทรัพย์สินมีค่าอยู่ด้วยนะครับ